และผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเราในวันนี้ค่ะ
บอกได้เลยว่าเป็นสาวน้อยวัยใส
นักศึกษาที่ตั้งใจจะมาคว้าเงินแสนค่ะ
ขอต้อนรับน้องเอิญ

ปีสองเหรอคะปีเดียวกันเลย
อันนี้อันนี้ปีแพ้
คนละปีเนอะเตรียมตัวยังไงบ้างวันนี้
ก็จริงไม่ได้เตรียมตัวอะไรมามากเลย

ทำไมอะ ก็ไม่เคยมาแข่งรายการอะไรอย่างนี้เลย
นี่เป็นครั้งแรก ใ ช่ นี่เป็นครั้งแ รก ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ
ถ้าเอิญรู้สึกตื่นเต้นให้มองหน้าพี่แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น
ถ้าเอิญผ่านพี่ไปได้ก็ไม่มีอะไรในโลกนี้แล้วที่เอิญผ่านไปไม่ได้นะคะ
และตอนนี้พี่จะไม่ให้เอิญโดดเดี่ยวระหว่างข้อหนึ่งถึงข้อแปด
ระหว่างทางนี้พี่เป๊กมีตัวช่วยให้
เป็นตัวช่วยที่แสนอบอุ่นมากเลยหรือยืนนานอาจจะอบอ้าวด้วยนะคะ
ต้อนรับพี่นุ้ยเชิญยิ้มค่ะ สวัสดีพี่นุ้ยด้วยค่ะ น้องเอิญค่ะ
สวยมากเลยได้ข่าวว่าเป็นนางแบบด้วย ใช่ค่ะ ก็เป็นฟรีแลนซ์ด้วย
โอ้โห สัญญาได้ไหมคะเอิญว่าถ้าเกิดได้เงินแสนจะแบ่งให้พี่นุ้ยกินขนมสักนิดหน่อย
ญาประชุมหมู่ แล้วพี่นุ้ยก็แบ่งให้หนูสองหมื่นห้า สัญญา โอเคได้ได้นะได้ มันหลายส่วนไปเลยเกินนะ เนี่ย ก็ อยู่กันสาม
ค่ะน้องเอิญคะคำถามข้อแรกของเอิญค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ
สวัสดี

อ้าวเชิญเลยซื้อเลยครับมามามามามา นี่เป็นอะไรอะไม่ใช่หน้างอธรรมดาหน้าเบื่ออีกด้วยเป็นอะไร น่าเบื่อ

แทนที่มีความสุข เห็นหน้าพวกพี่เนี่ย พวกพี่พร้อมที่จะเปรมปรีความสุขให้

หนูนะแค่จะบ่นว่าช่วงนี้นะ
ใช้งานหนูยังกระทาส
ซื้อของแต่ละทีเนี่ยให้เนี้ยแค่เนี้ย เออ ลาออกหนูจะเอาอะไรกินล่ะพี่บอล ก็ลาออกสิ เนี่ยมาอยู่ร้านพวกพี่เนี่ยเนี่ยมาอยู่ร้านพวกพี่เนี่ยไม่มี
ค้าด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องกำลังเครียด

แหละ จะไปต่อรองกับมันแล้ว เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิกกี้ การที่เราจะไปเล่นแง่กับเขาแบบนั้นน่ะหนูต้องมีอะไรไปต่อรองเขานะ ใช่ใช่ใช่
คุณผู้ชายบอกว่าหนูอะรีดผ้าเรียบเรียบเรียบกว่าอีคุณนายนั่นอีก คุณผู้ชายบอก แล้วหนูนะก็ทำกับข้าว ใครบอกเนี่ย
อร่อย อร่อย อร่อย คุณผู้ชายบอก ใครบอกแก โอ้ แล้วนะคะ แล้วเนี่ย แล้วหนูนะ เรื่องลีลาเนี่ยนะ รับรองว่า

มั่วกันขนาดนั้นอะ เอ้า พี่ซีอุยไม่ได้ ตัดผมเป็นซีอุย ทำไม ไม่ใช่ยืนฟังเขานางสาร ไม่กล้าเล่นนะเต้ เมียกูก็ดูรายการเนี้ยเมียกูก็ดูรายการเนี้ย เขาสารโอ้น้องหน่อยโอ้น้องนิดนึง ทำไมอะ
ทำไมอะ อ๋อ มีอะไรไป ปรึกษา เอาไปไหนมาเนี่ย เนี่ยค่ะ

ให้มาซื้อปลาท่องโกกับน้ำเต้าหู้

แล้วทีเนี้ยตอนแรกมันไม่ไม่มันไม่มีอะปาท่องโก๋อะ
หนูเลยซื้อปลาช่อนไปให้มัน

น้ำเต้าหู้ค่ะ บ้าเปล่าใครน้ำเต้าหู้กับปลาช่อน เอาหนูก็นึกว่ามันแทน

โกค่ะ แต่ปัญหาคือน้ำเต้าหู้อะพี่
ไม่มีเลยอะเดินทั่วตลาดแล้วเนี่ย น่าเห็นใจนะ

แต่ของผมเนี่ยผสมข้าวบาเล่

ฟักทองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่แพงหรอก

ของพี่นี่ผสมข้าวบาเล่ถูกและมีประโยชน์

ของพี่ถูกกว่า ซื้อไปเลยซื้อไปให้คุณนาย พี่ถูกกว่า โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
คืออย่างที่บอกแหละค่ะว่าไอ้คุณนายเนี่ยให้เงินมันน้อยมากอะพี่
พี่ เพราะฉะนั้นหนูก็อยากจะได้อะไรที่มันแบบถูกมาก

นั่นน่ะสิน้ำเต้าหู้สามแบบเนี่ยแบบไหน
ราคาถูกที่สุด

ลูกค้าอยากได้อะไรแกงปวดจัดให้ได้หมด
แต่น่าเสียดายวันนี้เวลาหมดสักก่อน
กลับมาพบกับความสนุกและลุ้นการทายราคา
กับเราได้ใหม่สัปดาห์หน้านะครับ

คือคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน
มาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ
สามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด

สาม ค็อกเทลชิลลี่ซอสเซส
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

เป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่เข็มรุ่นที่
เก้าสิบเก้า เคยเห็น โอ้โห

นี่ ว่าน ฝนกับน้ำ

หลุดไปทั้ง นี่สะดวกหายหมดเลย โอ้โหเดินสบายเลย แขวนหลวงปู่เข็มไหม โอ้โห แล้วตัวนี้เป็นไงเจ๊สีอะ แล้วที่เจ๊สีไปดูที่เจ๊สีเป็นไง ไอ้บ้า
มีว่านหลวงปู่เข็มอีก พุทธคุณดี เออ
มาก หลวงปู่เข็มเคยนั่งขัดสมาธิอ๋อ

โอ้โห